คุณผู้ชมครับเราตรวจสอบหลายพื้นที่กัน
ไปดูที่นครศรีธรรมราชตั้งแต่เช้าเนี่ย
เริ่มมีฝนตกกระจายแทบทุกพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักในบางอำเภอนะครับ
อย่างเช่นที่อำเภอหัวไซที่คุณผู้ชมรายงานมาเมื่อสักครู่นี้
อำเภอท่าสาราอำเภอเมืองอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอนพิตำรวมถึงด้านฝั่งอ่าวไทย
ช่วงรอยต่ออำเภอเมืองกับอำเภอท่าสาราด้วยนะครับ
ขณะที่เรือประมงขนาดกลางและขนาดใหญ่
ทยอยเข้ามาจอดหลบพายุกันหมดแล้ว
คือตามคำเตือนห้ามเรือออกจากฝั่งแล้วช่วงนี้นะครับ
ตั้งแต่วันที่สองแล้วจนถึงวันที่ห้ามกราคม

และสถานีน้ำกรวด ตำรวจน้ำปากพนังนะครับ
ได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วทางน้ำ
เพื่อเฝ้าระวังและให้ความช่วยเหลือประชาชน
พร้อมประกาศห้ามเรือเล็กออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้
กว่าสถานการณ์สภาพอากาศจะเข้าสู่สภาวะปกติครับ

ในอำเภอภัยบูลนาคทิพย์พิมารได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
รวมทั้งแผนอพยพราษดรที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง
โดยโรงพยาบาลสิชนสามารถรองรับผู้อพยพได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน
และตอนนี้ประชาชนเริ่มทยอยอพยพเข้าไปที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องแล้ว

กองทัพบกก็เปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนตรงจุดนี้ด้วยนะครับ
จากนครศรีธรรมราชนะคะคุณผู้ชมพาไปดูกัน
ที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีหน่อยค่ะ
เกิดเหตุนักท่องเที่ยวถูกคลื่นซัดจมน้ำเสียชีวิต
บริเวณริมชายหาดท้องสนนะคะ
โดยร้อยตำรวจเอกบุญนำศรีนรัฐรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรบ่อผุดและอาสาสมัครศูนย์กู้ภัยวัดปลายแหลม
ก็มีการลงพื้นที่ค่ะตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบร่างของนายอเล็กซานเดอร์เซเวนเซนเซเวนเซน
อายุ ห้าสิบแปด ปี สัญชาติรัสเซียนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณริมชายหาด
คือชายคนนี้ลงไปช่วยเหลือลูกสาวที่ตอนแรกจะจมน้ำนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เจอบาดแผลเป็นรอยหัวแตกเนี่ยนะคะ

ผู้เสียชีวิตสองคนร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างศพพ่อนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ตายมาเที่ยวที่ริมชายหาด
มาพร้อมกับลูกสาวรวมทั้งหมดสี่คน
ลูกสาวคนโตก็ลงเล่นน้ำทะเลค่ะ
ขณะที่คลื่นในทะเลมีกำลังค่อนข้างแรง
จนเกิดคลื่นซัดจนทำให้ลูกสาวคนโตเนี่ยเกือบจะจมน้ำ
ทีนี้พอพ่อเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบลงไปช่วยลูกสาว

แต่ว่าตัวผู้เป็นพ่อถูกคลื่นซัดออกไป
หัวไปกระแทกเข้ากับโขดหินแล้วก็หมดสติ

ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เอาเรือออกไปช่วย

เบื้องต้นแพทย์ได้นำศพของผู้เสียชีวิตไปตรวจสอบ
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด

ก่อนที่จะให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ

นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา

เร่งประชุมหาบรือเตรียมความพร้อม
ในการรับมือกับพายุโซนร้อนปลาบึก
ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบกับพื้นที่จังหวัดพังงา

โดยทางจังหวัดได้แจ้งเตือนประชาชน
ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน

และขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้
ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอันดามัน
ระวังอันตรายจากคลื่นลมที่พัดเข้าหาฝั่ง
รวมทั้งขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เรือเล็กหรือว่าเรือที่มีขนาดความยาวน้อยกว่า สิบสอง เมตร
งดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ห้ามกราคม
อันนี้คือฝั่งอันดามันก็มีการเตือนกันเหมือนกัน
แม้ว่าผลกระทบอาจจะช้ากว่าฝั่งอ่าวไทยนะครับ
กลับมาที่ฝั่งอ่าวไทยตอนบนกันบ้างนะครับสถานการณ์โดยทั่วไป
ในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขัน
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังเหมือนกันนะบางสะพานเนี่ยนะครับ
ตอนนี้คลื่นลมในทะเลยังคงเป็นปกติ
โดยเฉพาะที่บริเวณหาดแม่รำพึง
ยังคงพบเห็นแสงไฟจากเรือประมงออกหาปลา
ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาอยู่ในทะเลจำนวนหลายสิบลำ
ขณะที่ทางอำเภอบางสะพานได้มีการเตรียมความพร้อม
รองรับสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
โดยนายเลิศยศแย้มพรายในอำเภอบางสะพาน
ได้มีการสั่งการไปยังผู้นำและของแต่ละพื้นที่

เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ของพายุโซนร้อนปลาบึก
รวมไปถึงทางโรงพยาบาลบางสะพานนะครับ
ได้มีการเตรียมความพร้อมในการย้ายผู้ป่วยวิกฤต
หากสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจตอนนี้คือเริ่มทยอยเหมือนกัน
แล้วก็ผู้ป่วยที่สามารถกลับบ้านได้เนี่ยตอนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ย

มาจากเจ้าหน้าที่ชมประธานในการเตรียมผลักดันน้ำลงสู่ทะเล
หากมีปริมาณฝนตกมากในพื้นที่ครับ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาต่อเนื่องนะครับ

ส่วนอำเภอเมืองสงขลาฟ้ามืดฝนตก
อีกท่านบอกว่าสงขลาฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะส่วนที่นราธิวาสก็ตกหนักตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ